จันทบุรีมีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นนะคะมีคนร้ายขับกระบะ
ประกบยิงช่างตายคารถจักรยานยนต์แล้วก็บึงรถหนี
ตำรวจเนี่ยพยายามวิทยุสกัดจับแล้วแต่ยังจับตัวไม่ได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของสพทุ่งเบนจาในอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบริมถนนฝั่งมุ่งหน้าบ้านแพ่งขายังนะคะ
ก็เจอสภาพมอเตอร์ไซคอนด้าเวฟหนึ่งสองห้าสีขาว
ทะเบียนขอชคหนึ่งสี่ห้าจันทบุรีล้มตะแคงซ้ายอยู่
ท้ายมีตู้เชื่อมไฟฟ้ามาติดอยู่ด้วย
ใกล้กันมีศพผู้ชายถูกยิงเข้าที่ซอกคอขวาหนึ่งนัด
โพกขวาหนึ่งนัดนอนหงายจมกองเลือด มีมือถือตกอยู่หนึ่งเครื่อง
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอตกอยู่บนพื้นถนนหนึ่งปลอกด้วย
ทราบชื่อผู้ตายก็คือนายบัญชาพรมสิริวัยสามสิบเก้าปี
เป็นชาวตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ถามชาวบ้านใกล้เคียงเขาบอกว่าประมาณสักสิบโมงเนี่ย
เห็นกระบะสีขาวไม่ทราบยี่ห้อคันหนึ่งขับตามปรากฏมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
พอถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังติดต่อกันประมาณสองถึงสามนัด
แล้วก็เห็นรถกระบะเนี่ยเร่งเครื่องมุ่งหน้าไปทางแพ่งขายอย่างอย่างรวดเร็ว
พอออกมาดูก็เห็นว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตแล้วเบื้องต้น ตำรวจยังออกหาข่าว
แล้วก็ตามตัวของผู้ต้องสงสัยอยู่ทั้งจังหวัดมีการวิทยุกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ยังจับตัวไม่ได้ปมสังหารตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งประเด็นอะไรไว้ค่ะ
เบื้องต้นก็ต้องติดตามญาติมาสอบถามก่อนว่าอาจจะมีอะไรเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุได้บ้าง